ส่วนศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับบรรยากาศในการชั่งน้ำหนักนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นผ่านพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ติดตามได้ครับ ย้ำความพร้อมกันหน่อยนะครับ
ก่อนที่จะมีการถ่ายทอดเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นในวันนี้ครับ
คู่แรกของการถ่ายทอดสดพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสี่ ปอนด์สำราญศักดิ์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงเจอกับเสน่หงามเล็ก
โรงแรมนัชชานะครับทั้งคู่มาเท่ากันนะครับ
ขณะที่คู่สองพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่
เริงสิทธิวัฒน์ครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่
พอดีพิกัดขณะตีเล็กเพชรสี่หมื่นมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง ลดไปจุดแปด
คู่สามครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์แสนธนงต่อศิลาชัยมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
พอดีพิกัดเจอกับคนนองศึกกกรรมนาศนะครับเกินไปหนึ่งปอนด์ต้องมาลดนะครับ
ส่วนคู่เอกนำรายการพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ปอนด์
โบวี่ลูกเมืองเพชรมวยเตี้ยสั้นนะครับ
ฝีมือครบเครื่องก็ขวางหน้าปั้มตีได้แข็งแกร่ง
หลังสุดเอาชนะฟ้าใหม่สิทธิ์ยอดเซียนแล้วก็ชนะเพชรเก้าสิบเอ็ดรุ่งโรจน์
ช่วงเช้ามา หนึ่งร้อยสามสิบ ลดไปจุดหก
แล้วก็เตะต่อยล็อกรัดตีเหนียวแน่นปล้ำตีได้
แข็งแกร่งนะครับปลายนี้มีแรงด้วย
เป็นจังหวะ มวยฝีมือที่น่าจะเป็นรองนะครับฝ่ายแรก
หลังสุดเนี่ยแพ้เพชรเกงไกรต่อศิลาชัย
ก่อนจะมาแก้มือเอาชนะได้นะครับที่เวทีมวยไทยรัฐในไฟล์ล่าสุด
เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ พอดีพิกัด
ส่วนธรรมเนียบนะครับทัศนะเซียนฟันทงคู่เอกไว้ดังนี้ครับ
มวยหูบักโจ้โคราชนะครับบักโจ้โคราชคุณชัยสิทจันบี้
คุณเจ๋งเด่นชัยภูมินะครับหนุ่มเดินสายชอบความเก่าของโบวี่ลูกเมืองเพชร
ที่มวยหูคุณชูทางด่วนคุณหนุ่มบางกระดี
ห้ามพลาดนะครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวยเลยครับ